ส่วนวันนี้นะคะทหารจาก สิบแปด ประเทศค่ะได้ร่วมกันฝึกบรรเทาสาธารณภัย การแพทย์ทหารอาเซียน
เพื่อที่จะช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในสถานการณ์ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นนะคะ
รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสถานการณ์ต่างๆด้วยนะคะ
ไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดรวมทั้งบรรยากาศจากคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากจังหวัดชลบุรีค่ะ

ทย์ทหารนั้นจะแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ทางด้านการบรรเทาสาธารณภัยค่ะ
และการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในพื้นที่ต่างด้วยค่ะ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานในพิธีการเปิดการฝึกร่วมระหว่างคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ทหาร
กับคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญด้านการให้ความช่วยเหลือ
มนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติค่ะ
โดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมประหลัดกระทรวงกลาโหม
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดรวมถึงผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ข้าราชทูตประเทศต่างทั้งสิบแปดประเทศนั้น

ซึ่งการฝึกในครั้งนี้นั้นก็จะใช้ภาคตะวันออกค่ะ
เป็นการฝึกด้วยนะคะโดยการใช้ค่าย
ค่ะการฝึกทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นการแบ่งปัน
ประสบการณ์ข้อมูลทักษะความรู้ระหว่างเจ้าหน้าที่แพทย์ทหารของประเทศสมาชิก

ตลอดจนพัฒนาศักยภาพทางด้านหน่วยทหารในภูมิภาค
ในการปฏิบัติการร่วมด้านการทหารให้เกิดการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม

กิจกรรมการฝึกที่สำคัญนั้นก็จะมีการฝึกประกอบกำลังค่ะ
การฝึกใน ศูนย์การบังคับการทดสอบกลไกการทำงานของศูนย์แพทย์ทหารอาเซียนนะคะ

การฝึกในส่วนของการควบคุมสารเคมีรั่วไหล
อาคารถล่มและสถานการณ์พื้นที่ที่ถูกตัดขาดค่ะ
รวมถึงการฝึกทางด้านอากาศยานที่จะใช้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วยนะคะ
ซึ่งการฝึกในอากาศยานนั้นนะคะก็จะมีอากาศยาน
รวมถึงยุทธปกรณ์ของประเทศทั้งสิบแปดสมาชิกนั้นเข้าร่วมด้วยค่ะ
โดยมีกำลังพลทั้งหมด สองพัน นายค่ะ
โดยในประเทศต่างที่นำมา อากาศยานนำมาฝึกนั้น
ซึ่งเป็นเรือยกผลขึ้นบกที่ใช้สำหรับช่วยเหลือประชาชนด้วยนะคะ
และอากาศยานของประเทศรัสเซียด้วยค่ะ
การฝึกในครั้งนี้นะคะประเทศไทยถือได้ว่าเป็นเจ้าภาพค่ะ
และได้รับความรู้ทางด้านการแพทย์ทหาร
รวมถึงการแลกเปลี่ยนทางด้านเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ต่างด้วยค่ะ
เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือทางด้านภัยพิบัติได้อย่างถูกวิธีและมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นการฝึกการปฏิบัติการช่วยเหลือภัยพิบัติในพื้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
อริยโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดชลบุรีค่ะ